ติดตามเหตุการณ์ในต่างประเทศกันบ้างนะครับ
ล่าสุดนั้นนายบารักษ์โอบามาผู้นำของสหรัฐนะครับ
ออกมาประนามเหตุกราดยิงในไนท์คลับของกลุ่มรักร่วมเพศที่รัฐฟอริดา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าสิบคนนะครับ

ในวันนี้นายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีสหรัฐประชุมร่วมกันกับนายเจมส์โคเม
เพื่อหามรือแนวทางการสืบสวนเหตุกราดยิงผู้คนในไนท์คลับพราวส์นะครับที่เมืองออเรนโด รัฐฟลอริดาในสหรัฐทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบ คนบาดเจ็บอีก
ซึ่งหลังเกิดเหตุตำรวจเปิดเผยว่าคนร้ายคือนายโอมามาทีนวัย ยี่สิบเก้า ปี
เป็นพลเมืองชาวอเมริกันในรัฐฟอรีดา
และกลุ่มไอซิสก็ออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นองเลือดครั้งนี้
ซึ่งนับว่าเป็นเหตุร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ
แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่ากลุ่มไอซิสนั้นเกี่ยวข้องโดยตรงจริงหรือไม่
ก่อนหน้านี้ผู้นำสหรัฐออกมากล่าวประนามเหตุสังหารพลเรือนผู้บริสุทธิ์
ซึ่งถือเป็นการกระทำลักษณะการก่อการร้ายและความเกลียดชัง
พร้อมระบุว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนในกลุ่มรักร่วมเพศหัวใจสลาย
ได้ทำให้คิดว่าการมีอาวุธในครอบครองในสหรัฐแล้วออกมายิงผู้คนนั้นง่ายแค่ไหน
และการไม่ทำอะไรเลยเกี่ยวกับกฎหมายการครอบครองอาวุธปืนก็เท่ากับว่ายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
ทางด้านของตำรวจเมืองออเลนโดเปิดเผยว่านายมาทีนนั้นถูกวิสามันฆาตกรรมในพื้นที่เกิดเหตุครับ
เขานั้นทำงานที่บริษัทรักษาความปลอดภัยในรัฐฟลอริดา โดยมีการจัดหาอาวุธที่ใช้โจมตีเพียงไม่กี่เดือนก่อนเกิดเหตุ
บิดาของเขานั้นเปิดเผยว่าลูกชายโกรธแค้นมากที่เมื่อไม่กี่เดือนก่อนครับถูกชายสองคนจูบกัน
เมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะครับไปเห็นชายสองคนจูบกันในเมืองไมอามี่โดยเชื่อว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ลงมือโดยพุ่งเป้าไปยังกลุ่มคนรักร่วมเพศ
และเคยมีการสอบปากคำนายมาธีมาแล้วถึงสองครั้ง
ส่งข้อความมาบอกว่ากำลังหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ
ซึ่งเธอนั้นรีบตอบกลับไปว่าให้เธอรีบโทรแจ้งตำรวจ
แต่ลูกชายก็บอกว่ามือปืนกำลังเดินเข้ามาและเขากำลังจะตาย
ซึ่งเธอได้ส่งข้อความย้ำให้กับลูกชายรีบโทรแจ้งตำรวจ
ซึ่งนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอนั้นได้ติดต่อกับลูกชายของเธอ

จนถึงขนาดนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ทยอยเข้าไปพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
ลงรายชื่อในเว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจของ